อยู่ที่วงการลูกทุ่งหมอลำคุณผู้ชมค่ะ
น้องมีนตาอินทิรานะคะคนสวยอัปเดตชีวิตกันนิดนึงก็แล้วกัน
คืออย่างนี้คุณผู้ชมค่ะต้องบอกเลยว่านาทีนี้
เพลงณหน้าทองของหนุ่มโจอี้เนี่ย
เขาดังมากเลยค่ะคนบันเทิงนำไปโคเวอร์กันเป็นจำนวนมากเลย
เช่นเดียวกับน้องมีนตราค่ะที่เธอก็เอาเพลงฮิตเพลงนี้แหละ
จะพอแค่ไหนเดี๋ยวไปฟังเสียงน้องมินตากันเลยจ้า
ลงไหลให้ทองที่แปะหน้าฉันทำให้เธอคลั่งไคล้แค่ขอความรักเธอมาผูกไว้ในหัวใจเธอมีแต่ ฉัน โอ้โหเสียงเพราะไม่พอมาพร้อมแบบอารมณ์แบบหนักหน่วงเต็ม
ขนาดนี้นะหน้าทองไม่ต้องพึ่งหรอกจ้า

เสียงน้องเนี่ยเพราะนะคะงานนี้ค่ะ
ด้านเจ้าของเพลงอย่างหนุ่มโจอี้เห็นเข้า
ก็เลยเข้ามาคอมเมนต์แซวกันสักหน่อยค่ะ
ส่วน เอฟ ซี ที่เห็นก็พากันจิ้นทั้งสองคนเหมือนกันนะ

อยากจะให้ทั้งคู่นั้นมีผลงานร่วมกันสักครั้งหนึ่งค่ะ

ขอบคุณหนุ่มโจอี้ที่ติดตามผลงานของเธอตลอด
และเธอเองก็ปลื้มผลงานของหนุ่มโจอี้อยู่แล้วด้วยค่ะ

ทั้งสองคนนี้ค่ะเร็วนี้

บอกเลยค่ะนี่จะเป็นครั้งแรกที่ทั้งคู่นั้นได้ทำงานร่วมกัน
ไปฟังเสียงของเธอนิดนึงละกันค่ะ
มี เร็วนี้
เร็วนี้ค่ะก็จะมีโปรเจคพิเศษค่ะ
ก็เหมือนแบบว่ามาร้องเพลงไลฟ์คู่กัน
ใช่ค่ะแต่ว่าจะเป็นผลงานเพลงอะไรอะไรยังไงบ้าง
ก็อยากให้เราติดตามกันค่ะเร็วนี้แบบเร็วจี๋เลย
ก็มีคนชื่นชมมาเราก็รู้สึกชื่นใจแหละค่ะ
ก็ขอบคุณพี่โจอี้ค่ะที่ชื่นชมแล้วก็ชื่นชอบค่ะ
หนูเองก็ชื่นชมแล้วก็ชื่นชอบเหมือนกัน
แล้วก็คอยติดตามผลงานอยู่เรื่อยๆเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หนูเองชื่นชมแล้วก็ชื่นชอบเหมือนกันค่ะ วันหนึ่งตัดคำว่าชื่นออกเลยว่าหนูหนูก็ชอบค่ะ ก็ไปตัดของเขาออกเฉยเลย เรื่องนี้ไว้ใจเชอรี่เลยจ้ะแต่ที่หลายคนสงสัย
นะคะว่าสรุปแล้วหนุ่มโจอี้กำลังเดินหน้าขายขนมจีบน้องมินตาหรือเปล่า พี่แจ๊กกะลีนของเราค่ะ ได้เจอตัวหนุ่มโจอี้ก็ต้องถามให้ชัดๆนิดนึงโจอี้จ๋าโจอี้เนี่ยก็ยืนยันว่า

ไม่ได้จีบนะจ๊ะเออไม่ได้จีบน้องมีนตราจ้ะแค่ชื่นชอบผลงานแต่เร็วๆนี้จะมีโอกาสได้ร้องเพลงด้วยกันนะคะเป็นการโชว์ร้องสดๆไปเลยแล้วก็จะหวาน

จะมีผลงานร่วมกันติดตามด้วยนะคะ ใช่ ค่ะ ใช่ แล้วค่ะ